ต้องบอกว่าเอาจริงใช้คำนี้นะว่าเอาจริงแล้วและเริ่มพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะ
ก็ใครขับรถยนต์ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วไล่จับโปเกมอนไล่หาโปเกสต็อปไปด้วยเนี่ย
ระวังให้ดีเลยโดนจับและโดนปรับด้วย
ส่วนคนที่เล่นโดยไม่ได้ขี่ยานพาหนะใดก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะคะ
เพราะว่าถ้าเล่นเพลินแล้วไปกีดขวางการจราจรโดนเหมือนกันค่ะ
จากกรณีที่มีประชาชนบางกลุ่มนะคะใช้ยานผ่านะทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์
เล่นเกมโปเกมอนโกขณะขับขี่ซึ่งก็ส่งผลให้การจราจรติดขัดและเกิดอุบัติเหตุ
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

เป็นการหยอกล้อกันกับชื่อเกมนะคะเป็นการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วย
โดยตำรวจนครบานจะจัดชุดสายตรวจมือปราบโปเกมอนบนถนน
ซึ่งจะใช้กำลังตำรวจจราจรจากกองบังคับการตำรวจจราจร ห้าสิบ นายด้วยกัน
ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละค่ะบันทึกภาพการฝ่าฝืนกฎจราจรแล้วก็จับผู้กระทำความผิด
โดยเส้นทางที่เขาจะออกตรวจตราเนี่ยมีทั้งหมด สิบ เส้นทางบนพื้นที่เป้าหมาย
แน่นอนเลยถนนพระรามสี่ถนนสาทรถนนวิภาวดีรังสิตถนนพหลโยธินถนนสุขุมวิท
ซึ่งเหล่าเทรนเนอร์เนี่ยรู้กันดีว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีสาวโปเกสต็อปเยอะมาก
โดยโครงการนี้จริงๆเริ่มทดลองใช้มาตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แต่ก็ยังมีการผ่อนผันให้ผู้ขับขี่บ้างตักเตือนบ้าง

พรุ่งนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม
เริ่มบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก
รวม หก มาตรา แปด ลักษณะเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายอย่างจริงจัง

การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในขณะขับรถ
และการขับขี่รถในลักษณะกีดขวางจราจร
รวมไปถึงประชาชนเดินเท้าที่ฝ่าฝืน

โดยไม่มีเหตุอันควรในลักษณะกิดขวางการจราจร
ตำรวจก็จะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด
อัตราโทษปรับสูงสุดนะคะ
ก็อย่างเช่นถ้าสูงสุดคือ หนึ่งพัน บาทก็ปรับไปเลย หนึ่งพัน บาท
แต่ถ้าเป็นคนเดินเท้าที่เล่นเพลิน
แล้วก็พาตัวเองหลุดลงไปอยู่กลางถนนนี่
เผลออาจจะเกิดอุบัติเหตุก่อนตำรวจมาจับได้นะ
ถูกต้องนะครับเรื่องของความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงจึงมีการออกมาตรการนี้ออกมานะครับ